ข้อคิดต่อการดำเนินชีวิตที่ได้จากการฟังเทศมหาชาติเวชสันดรชาดกในแต่ละกันได้มีผู้รวบรวมไว้ดังต่อไปนี้
กันทศพร การทำบุญให้สำเร็จสมประสงค์ต้องอธิษฐานจิตตั้งเป้าหมายชีวิตที่ตนปรารถนาไว้
กันมหาพลมีปัญญาแต่ขาดสติก็เสียที่พลาดท่าได้ คบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อซื้อเสื่อให้ดูลาย
กันนครกันการใช้ธรรมะปกครองย่อมทำให้เกิดความสงบร่มเย็น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน